คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
มีผู้บาดเจ็บสาหัสสองคนคนขับรถอ้างว่ามีสุนัขวิ่งตัดหน้าอย่างกระทันหันนะครับ

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภ.บัวใหญ่และกู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหลังเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อขนโต๊ะจีนเสียหลักพลิกตะแคงกลางถนนเทศบาลสิบสองอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองคนข้าวของกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณจึงรีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล คนขับรถหกล้อคันดังกล่าวระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุขนอุปกรณ์จัดโต๊ะจีนออกมาจากโกดังเก็บของ
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยเมตร
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง

ทำให้รถเสียหลักพลิกตะแคง

พร้อมกับตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย

หลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักแหกโค้ง

และพุ่งชนกำแพงหน้าสำนักงานชลประธานน่าน

ตำบลชัยสถานอำเภอเมืองจังหวัดน่าน

ภายในรถพบนางสวนีแป้นสุกอายุ สี่สิบ ปี

จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นางสวนีกำลังขับรถไปขายกับข้าวที่ตลาด
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง

และกำแพงของสำนักงานชลประธานอย่างจัง

เกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพุ่งชนรั้วสแตนเลส
แล้วตกลงไปในคลองสี่วาตากล่อม
ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตะบนสวนหลวง

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายอิสริยะ

พนักงานร้านสะดวกซื้อได้รับบาดเจ็บ
มีแผลฉีกขาดที่ใบหูและตามร่างกาย

ซึ่งคลองแห่งนี้มีความลึกประมาณ สามถึงสี่ เมตร

ต้องประสานรถเครนยกขึ้นมาจากคลองดังกล่าว

แต่หลังจากขับรถกลับถึงบ้านพบว่า

จึงขับรถไปคืนที่ร้านย่านหนองแข็ม

ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่รอสอบประคำผู้บาดเจ็บอีกครั้ง

นายอนุพงศ์ภัยโรธอายุสี่สิบเอ็ดปี
ชาวสระบุรีที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
หลังเสียหลักพุ่งชนท้ายรถบรรทุกพ่วง

เมืองลำพูนป่าซางหมู่สี่
ตำบลหนองหนามอำเภอเมืองลำพูน
โดยใช้เวลาช่วยเหลืออยู่ประมาณ สิบห้า นาที

แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

คนขับรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อทราบว่า

แต่จู่ๆผู้ตายก็ขับรถมาด้วยความเร็ว